เฮ้ยเข้าใจมาขายนะเนี่ยมันอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่ มันเป็น มันมีคนหลายมุมมอง
ในฐานะเจ้าของร้านหนูอยากให้พูดอะไรหน่อยว่ามันมันเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ได้ยังไง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออเราก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามันเป็นหมอนข้าง
มันเป็นหมอนข้างนิ่มๆน่ารักน่ารักเห็นไหมคะเนี่ยน่ารัก
เราสั่งมาขายบริษัทเขาผลิตเราก็สั่งมาขายช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี
อะไรที่พอขายได้เราก็สั่งมาขายแต่มันเป็นตุ๊กตานะคะ
เพราะเราขายมาเป็นสิบปีแล้วค่ะเราขายตุ๊กตาแล้วมันเป็นหมอนข้าง
นิ่มมากนะคะนี่ค่ะ นิ่มมาก ตุ๊กตาค่ะ แล้วที่กระแสที่คนมองเป็นเรื่องอะไรต่อมีอะไรเนี่ย
พี่คิดว่ามันเขาคิดยังไงกับมุมมองนี้ เอมันก็ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่แล้วแต่แต่ว่าในความรู้สึกเรามันก็เป็นตุ๊กตาตุ๊กตาตัวหนึ่งอะค่ะ
ตุ๊กตาเหมือนสินค้าที่เราขายทั่วๆไปเนี่ยค่ะ เราก็ไม่รู้เนาะ
แล้วสั่งมาขายนานหรือยังคะ เพิ่งสั่งมาค่ะพอดีบริษัทเขาเพิ่งผลิต
เขาก็แนะนำว่ามีสินค้าใหม่นะ สนใจสั่งไปขายไหมเราก็สั่งมา
แล้วผลตอบรับเป็นไงคะขายดีไหมตัวนี้รุ่นนี้ ก็ขายขายได้ค่ะ
เด็กๆก็ชอบกันเห็นมันเป็นหมอนข้างไปหนุนหัวได้กอดได้
ใบ ละเท่าไหร่คะพี่ ค่ะ ใบละสามร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ นี่
นิ่มมากเลยค่ะหน้าน่ารักด้วยนะคะเห็นไหมคะเนี่ย
มีแก้มสีชมพูด้วยนะ ออกจะน่ารักเลยล่ะ สำหรับตุ๊กตา
หมอนข้างที่ส่อให้เห็นคล้ายกับอวัยวะเพศชายที่วางจำหน่ายใกล้วัด
ที่ดูแลเรื่องของการเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
มองเห็นว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมนัก
ในวิถีวัฒนธรรมที่จะเกิดการ
เปลี่ยนแปลงคุณค่าของงานวัฒนธรรมไปค่ะ

มันบอกเฮ้ยเข้าใจมาขายนะเนี่ยมันอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าพี่มันเป็น